คุณผู้ชมฮะคลิปนี้ว่อนอยู่ในโลกโซเชียลเลยนะครับ
เราก็ไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของการทะเลาะและใช้กำลังรุนแรงนะ
แต่ว่ามาดูคลิปนี้เขาบอกว่าโอ้โหสาวสองคนนี้สู้ไม่ถอยจริง
เมื่อมีชายแท้นัดกันมาชกตัวต่อตัวเธอ
ปกติแล้วเราจะเห็นว่าชกป้องกันแชมป์
แต่เธอบอกว่าชกนี้ป้องกันศักดิ์ศรีทุกคน

ปกตินะจะเห็นชายกับชายชกกันเองนะฮะ
แต่ทีนี้ชายกับสาวสองเปิดศึกชกกัน
แล้วไปดูนะฮะว่าใครแตกหนึ่งนะครับให้ไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
คางปิ๊งเออไปคางเออปิ๊งไปคาง ปิ๊งไปคางเออไปคาง

เออเออทำไมอะเออ อืม อ่าจบไหม จบไหม อ่า

ตัวต่อตัวอยากให้จบกันไปนะครับ
คือจริงแล้วในคลิปจะเห็นว่าสาวสองคนที่ใส่เสื้อสีขาว
แล้วก็ใส่ยกทรงข้างในสีดำเนี่ยนะฮะโอ้โหเธอเพลี่ยงพล้ำนะ
ถูกชายหนุ่มถอดเสื้อคนนี้ซึ่งเป็นมวยเหมือนกัน
ชกเธอไปหลายหมัดเหมือนกันนะฮะแต่ท้ายที่สุดเธอสู้กลับนะครับ
จนกระทั่งสามารถที่จะเข่าลอยเข้าใส่ดั้งของผู้ชายคนนี้
จนแตกหนึ่งแตกหนึ่งก็คือโอ้โหเลือดออกเลยล่ะฮะ
คลิปนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนำมาแชร์กัน
แล้วบอกว่าฝ่ายชายแชทมาท้าทายด่าทอแล้วก็เหยียดเพศ
ฝ่ายน้องติ้งก็คือสาวสองที่ใส่เสื้อขาว
จำเป็นต้องรับคำท้าแล้วคุณดูจังหวะนี้
คนเขาฟรีสภาพนี้แล้วก็แชร์กันต่อ
บอกโอ้โหสาวสองคนนี้เข่าลอยได้สวยมาก
แล้วก็กระแทกเข้าไปที่ดั้งจมูกของฝ่ายชายนะครับ

ห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ก็แซวแบบนี้
บอกว่าน้องสาวสองเสื้อขาวเนี่ยโอ้โห
ฉายาว่าน้องตุ้มสองดีกว่า

ฉายาน้องตุ้มสองเนี่ยมาจากไหนโอ้โห
ใครจำได้ไหมฮะน้องตุ้มปริญญาเจริญผล
นี่ครับอดีตนักมวยสาวประเภทสองคนนี้
ต่อยกับชายแท้มาหลายต่อหลายคู่หลายคน
เนี่ยแล้วก็ก่อนขึ้นชกนี่คือแต่งหน้าจัดเต็มนะ
แต่งหน้าจัดเต็มเลยนี่รำสวยแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เป็นมวยไม่แพ้ชายหมัดหนักเหมือนกัน

ช่วงหลังเธอไปแปลงโฉมที่เกาหลีจนสวยสะดุดตาแล้วนะ
แล้วก็เปิดค่ายมวยของตัวเธอเองด้วย
น้องตุ้มปริญญานี่คุณคงเห็นคลิปเมื่อกี้แล้ว

บอกว่าประกาศลูกสาว

เข้าค่ายด่วน ถูกใจแม่

มารับมอบตะขาบแบบด่วน
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจรับมอบตะขาบอะไร

ก่อนมีละครเรื่องทายาทอสูร
คุณยายวรนาศคายตะขาบให้คนที่อยากเป็นอะไรนะอสูรต่อไป
นี่น้องตุ้มก็บอกน้องติ้งมามารับเป็นทายาทต่อ
ด้านน้องติ้งและเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็เพื่อนเป็นคนถ่ายคลิปนะทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยเหมือนกัน

น้องติ้งก็บอกว่าฝ่ายชายเขาเป็นขาใหญ่

ส่วนติ้งเองก็สวยอยู่ที่ซอยประชาอุทิศห้าสิบแปด

แต่มันมีกรณีของกลุ่มฝ่ายชายเขาชอบเหยียดเพศ

เขาชอบแชทมาเหยียดเพศหรือว่าอะไรพูดอะไรจิกกัดในเฟซอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็น้องติ้งก็เลยท้าเลยบอกมาไหมมาตัวต่อตัวเลยดีกว่า
มาที่หน้าบ้านเลยปรากฏว่าฝ่ายชายมาจริง
แล้วเกิดเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันนะฮะ

แล้วเขาก็เริ่มทักมาหาหนูสร้างแชทกลุ่มด่าหนูอะไรอย่างเงี้ย
หนูตอนแรกหนูก็ไม่ตอบโต้แล้วทีนี้เขามาด่าหนู

หนูก็เลยให้เขามาหน้าบ้านหนูเลยค่ะ
อืมเขาเหยียดเพศเรายังไง
เขาด่าเหมือนทำนองแบบว่า พวกหนูสายเหลือง
บอกว่าให้หนูโดนลุมอย่างเดียวอะไรโดนอย่างเดียว

อืม
นะครับตัวน้องติ้งเองก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุนะทางอีกฝั่งหนึ่งก็ยังแชทมาเลยนะ
มาขอนัดล้างตาอยากจะสู้อีกครั้ง

เขาบอกโอ้ถ้าผมไม่โดนจิกหัวนะ

ก็ใส่น้องติ้งไปหลายหมัดอยู่นะครับหลายดอกอยู่นะฮะ

บอกว่าไม่อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ เธอ รู้ว่าการ สู้กันแบบ นี้เป็น สิ่งที่ไม่ ถูกต้อง แต่เธอ บอกว่า เธอทำไปเพราะ ปกป้อง ศักดิ์ศรี เป็น ใครก็ไม่ ยอมถูกด่าถูกเหยียดแน่นอนเธอบอกแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ถามต่อนะถ้าเป็นมวยแบบนี้ไปอยู่กับพี่ตุ้มเขาไหมนะนะเขาก็ เริ่มแบบหงิกหงิกแล้วเขาก็เริ่มเข้ามาหาหนูใช่ ใส่หัวหนูด่าหนูอะไรอย่างเงี้ย หนูตอนแรกหนูก็ไม่ตอบโต้แล้ว ทีนี้เขา มาด่า
ไปเข้าค่ายพี่ตุ้มไหม น้องติ้งยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะเธอจริงๆบอกเธอก็ไม่ได้อยากสู้ นะครับน้องติ้งว่าไงค่ะใช่แต่ คือตอนนี้ คือความปลอดภัยสำคัญเพราะว่าทางฝ่ายนั้นน่ะอย่างที่เขาบอกว่าพอเขาจะนัดล้างตาแต่คือเขาไม่ยอมสู้แบบแฟร์
มีการขู่ด้วยบอกให้ระวังตัวเอาไว้

ถือว่าเราได้อะไรนะเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว

เพศไหนจะข้ามเพศทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่ากันนะคะ